คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวกิจกรรมดีเขา
เขาทำขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุน

และที่สำคัญโอ้โหเดี๋ยวนี้เอามาฝากกันเป็นธนาคารเลย

อยากให้คุณรู้ว่ามีธนาคารขยะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับที่จังหวัดอ้างทอง
นี่คือเหล่าบรรดาผลิตภัณฑ์นะครับ

แต่ถ้าออกเสียงพิกาจู้มันก็จะน่ารัก

แล้วนี่เขากำลังอบรมกันแล้วก็เป็นการเปิดงาน

ก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดในงานนี้ครับ

เรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายนะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย
ธนาคารขยะเขาเกิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะ
และสร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม

ร่วมเปิดบัญชีแล้วก็นำขยะเนี่ยมาชั่งกิโลขาย

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะตีเป็นเงิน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

แต่คราวนี้เราเอาไปฝากธนาคารนี้ก็ได้เงินเหมือนกันนะ

ใครที่สนใจจะไปเปิดบัญชีกัน
ถ้าอยู่ที่จังหวัดอ่างทองก็ไปกันได้นะ
เขารับฝากขยะเดือนละหนึ่งครั้ง
โครงการดีแบบนี้ก็ควรที่จะไปกัน
เพราะว่าเราจะสนับสนุนในเรื่องของการคัดแยกขยะ

ลงขยะมาเป็นเงินออม
แต่ว่าเดือนละครั้งใช่ไหมเดือนละครั้งเดือนละครั้ง

เป็นจังหวัดที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอย
แล้วก็คัดแยกขยะนำมารีไซเคิลใหม่แบบนี้